ปกติเวลาเราตบยุงเราใช้มือตบใช่ไหมคะ

ใช้มือตบยุงนี่ตายแล้วถ้าใช้มือตบเมียเมียตายไหมคะ

แต่ที่บ้านหลังนี้เมียตายจริงค่ะ

ชาวเมียนมาหึงเมียหึงมากห่วงมากตบเขาตบหลายทีแล้วคือตบจนเขาศีรษะกระแทกกับผนังบ้าน
เมียลงไปนอนชักดิ้นชักงอต่อหน้าต่อตาเขาบอกว่าก็หายามาให้แล้วจนเมียนอนไปก็นึกว่านอนหลับ
สุดท้ายตื่นมาตายประเด็นคือทั้งคู่มีลูกเล็กอายุขวบเดียวเองอะค่ะ
นี่คือคนก่อเหตุนะคะในซอค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สงขลานะคะ เป็นพื้นที่ของตำรวจสภคอหง
คือตอนแปดโมงเช้าตำรวจสภคอหงเนี่ยได้รับแจ้งมาว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเสียชีวิต
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ
ห้องที่เจอศพผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่โถงชั้นหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนฟูก
สภาพคือนอนสวมกางเกงวอร์มสีดำเสื้อยืดสีม่วง คนโทรไปแจ้งคือสามีเหมือนกันเลย
เหมือนเคสพี่อุ๋ยเมื่อกี้เลย คนโทรไปแจ้งคือสามีค่ะในซอบอกว่า ครับ
เมียผมอยู่อยู่ก็ตายไม่รู้เป็นอะไร ตำรวจมาตรวจสอบดูโอ้
จะอยู่อยู่ก็ตายได้ยังไงอะตามตัวนี่มีแต่รอยฟกช้ำ
หน้าตาก็เขียวช้ำแถมฝาบ้านที่ห้องครัว
มีเส้นผมคนติดอยู่อะติดที่ฝาบ้านนะคะ
ตำรวจก็เลยเค้นสอบในซอค่ะสุดท้ายยอมรับสารภาพ
ผมเป็นคนตบเมียจนตาย คือทำงานก่อสร้างอยู่ด้วยกัน
สองสามีภรรยามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาวอายุขวบเดียวเองค่ะ
หลังเนี่ยผมลงมือลงไม้กับภรรยาบ่อยเพราะว่าหึง เมื่อคืนทะเลาะกันหนัก
ผมตบหน้าเมียไปหลายทีจนหัวเขากระแทกกับผนังห้องครัว
ล้มลงชักดิ้นชักงอตอนนั้นผมก็พยายามหายามาให้กินแล้ว
เห็นเขานอนนิ่งไปสุดท้ายตื่นเช้ามาอ้าวตายซะแล้ว
ล่าสุดตำรวจคุมตัวในซอไปโรงพักทำประวัติแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ฝากขังนะคะ
เราได้คุยกับลูกเลี้ยงของนายซอคือก็เป็นลูกของผู้ตายกับสามีเก่า

ลูกเนี่ยเขาก็เล่าบอกว่า นายซอชอบทำร้ายร่างกายคนอื่น
ขออภัยเป็นลูกเป็นลูกของนายซอเป็นลูกเลี้ยงผู้ตายเป็นลูกกับเมียเก่านะคะ
เขาบอกพ่อเขาเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นยิ่งเวลาดื่มเหล้ายิ่งเป็น
ถามว่าที่แม่เลิกไปเพราะอะไรก็เพราะถูกพ่อทำร้ายร่างกายนี่แหละ

วันเกิดเหตุเท่าที่คุยกับพ่อเหมือนพ่อจะมีเรื่องกับแม่เลี้ยงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แล้วพ่อก็ทำร้ายแม่เลี้ยงไปรอบนึงแล้วก่อนที่จะแยกกันนอน
พ่อได้ขึ้นไปนอนชั้นสองแม่เลี้ยงนอนชั้นล่าง
เที่ยงคืนพ่อได้ยินเสียงน้องร้องไห้ก็เลยลงมาดู
อ้าว ตายซะแล้ว แม่เลี้ยงตายไปแล้ว
ตอนนี้ที่บ้านที่มีปัญหาก็คือเรื่องน้องวัยขวบนึงนี่แหละ
ใครจะดูแลเพราะว่าขวบนึงยังไม่หย่านมเลยนะคะ
ซึ่งตอนที่ผู้ตายเสียชีวิตวันนั้นเขายังนอนให้นมลูกอยู่เลยนะ
ก็เลยเบื้องต้นอาจจะต้องส่งตัวกลับไปให้ญาติที่เมียนมาร์เป็นคนดูแลค่ะ
ติดต่อฟังหน่วยได้แบบส่งลบแบบนี้ ยามัน อืม ช่วยดำเนินการส่งส่งน้องลบ มา ใช่
บรรยากาศที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลย
ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างเงียบเลยค่ะ
เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าจริงวันเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันเลย
ส่วนใหญ่ถ้าจะได้ยินเสียงจริงก็มักจะได้ยินเสียงลูกเล็กของบ้านหลังเนี้ย
ร้องไห้เพราะน้องยังอายุน้อยอยู่เด็กวัยขวบนึงอะค่ะ
เขาก็ยังไม่สามารถบอกความต้องการได้เขาก็จะร้องไห้